ที่นครนายกกันหน่อยนะคะเมื่อคืนนี้เนี่ยพักประมาณสี่ทุ่ม
มีการแข่งขันกีฬาฟุตซอลกันขึ้นแล้วมันเกิดเรื่องไม่คาดคิด
เมื่อนักกีฬาคนหนึ่งอยู่อยู่เป็นลมหมดสติลงไปเลยนะคะกู้ชีพต้องรีบปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเป็นการด่วนค่ะ
ตรงนี้คือสนามกีฬาสวนเฉลิมพระเกียรติรเก้าเทศบาลเมืองนครนายกนะคะสี่ทุ่มค่ะ
คือศูนย์กู้ชีพเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีนักกีฬาหมดสตินะคะชื่อว่านายสมยศทองฟักอายุสามสิบหกปีค่ะ
ทำอยู่สองครั้งแล้วก็ปั๊มหัวใจอยู่แบบนี้ค่ะอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายก แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
สอบถามนายเสกสรรพดุงงามผู้ดูแลทีมสธีรชัยฟาร์มค่ะ
เขาเล่าบอกว่าเมื่อคืนพาลูกทีมมาแข่งขันฟุตซอล
ตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกอยู่แล้ว
ล้มล้มลงไปแบบล้มทั้งยืนต่อหน้าต่อตาเขาเลยค่ะ
เขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปแล้วปั๊มหัวใจระหว่างที่รอกู้ชีพมาถึง
นายสมยศเนี่ยจริงแล้วปกติเป็นคนแข็งแรง

คิดว่าอาจจะเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ
คือเขามีอาชีพเป็นคนจับกุ้งแล้วก็เป็นช่างด้วย

คิดว่าสภาพร่างกายอาจจะไม่พร้อมนะคะ
ด้านนายบุญลือสว่างอารมณ์ผู้จัดงานเทศบาลเมืองฟุตซอลบอกว่า
สอบถามสมาชิกในทีมแล้วรู้เบื้องต้นว่าก่อนนายสมยศจะมาแข่งขันเนี่ย
พักผ่อนไม่พอจริงเพราะว่าทำงานหนักค่ะ
ใจหยุดไปแล้วผมก็ทำ ซี พี อาร์
ไปประมาณสักสิบสิบนาทีได้ ใช่ อ่าเทศบาลฟุตซอลครับครั้งที่สอง ใช่ใช่ สิบนาทีใช่ไหม อันนี้มันเป็นการแข่งขันฟุตบอลอะไรอะพี่ ครั้งที่สองใช่ไหม อันนี้คือคือเขาเพิ่งลงเล่นได้
เบื้องต้นศพเนี่ยต้องนำไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลก่อนนะคะ
ก่อนที่จะส่งไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วค่อยให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
คือต้องเตือนเอาไว้เลยนะคะสำหรับคนที่โดยเฉพาะคนที่ร่างกายแข็งแรง

เมืองนอกเนี่ยนักบอลดังหลายคนก็เกิดเคสแบบนี้

เพราะว่าบางทีด้วยความที่ร่างกายแข็งแรง

ไม่พร้อมสภาพร่างกายจริงไม่พร้อม